บาวแดงแจกต่ออีกร้อยคัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited Edition เพื่อให้พี่

ได้ต่อยอดสร้างอาชีพ ดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองอย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชคร้อยคันผ่านไปแล้วร้อยคันต่อไปอาจเป็นของคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นอาการหนักแล้วน้องใบตองคุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นอะไรรู้สึกไม่ดีเลยอะ
ไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรแล้ว
น้องใบตองเอางี้ดิไปกินไหม กิน
เขาบอกว่าหมูกระทะเยียวยาทุกสิ่งนะจ๊ะ
ไปกินมาแล้วเครียดหนักกว่าเดิมอีก

เอางี้ไปเที่ยวไหมเผื่อจะดีขึ้น

แต่มันนี่มันไม่พอใช้ยืมได้ไหม
โห งั้นไม่ต้องไปอยู่
เอางี้เอางี้เอางี้มันยังพอมีหนึ่งแนวทาง

ไอ้เลขที่ว่าเด็ดอะเช็ดน้ำตาไปเท่าไหร่แล้ว
หนักกว่าเดิมผมว่าคุณต้องไปหาหมอแล้วน่าจะเป็นซึมเศร้าแล้วแหละ

แต่ข่าวว่าช่วงนี้อะไรมันก็
รุมเรา ทำอะไรมันก็ไม่ดีใช่ไหม ใช่
ลองหันมาสิผมพอจะดูโงเห้งได้
ผมพอจะดูดวงได้อยู่ หันหลังซิเผื่อ จริงเหรอคุณ

ตารางแผนที่ แต่เรื่องของเรื่องถ้าทำ
ดีทำไม่ขึ้นแล้วก็เอาซองขาวไปเลยจัด
ให้ ยังยังอยากทำงานอยู่ ไม่ได้ซ้อม
ขาวลาออก ซองขาว เอาแล้วซองขาวคือ
ผ้าป่าคุณได้โอกาสที่จะเป็นประธานแล้วนะ
ซี อี โอ เลย ดิฉันจะได้เป็นประธานกับเขาแล้วเหรอแต่มันติดอยู่นิดนึง เงินไปไม่ถึงประธานขอเป็นกรรมการก่อนได้ไหมร่วมกับคุณชิสาด้วย ยังไง
รื่องของการทำบุญก็สาธุกันไป
เอาแต่อย่างนี้บ่นไปบ่นมามันก็เท่านั้นแหละ

อยู่กับพวกเราอย่างนี้มีโอกาสสนุกสนาน

แลกกันทุกวันอยู่แล้ว
มอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า

ก็เอาไปขี่ทำมาหากิน
ขี่ส่งของสร้างรายได้ให้กับครอบครัว

ก็เลยแจกแล้วแจกอีกแจกใหญ่

เขายอมยืนราคาคาราบาลแดง

และเป็นอย่างนี้เรื่อยมาและตลอดไป
เพราะฉะนั้นมีสิบบาทก็อย่าลืมนะจ๊ะ
ส่งมาร่วมชิงโชคกับเราได้
ฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองด้วย

ตามหาผู้โชคดีกันเลย
เอาเอาเอา โกยโกยค่ะโกยเล
โกยเลยโกยเลย มาเลยมาเลยโกยค่ะ ผู้โชคดีจะเป็นใคร

ได้แล้ว คุณนเริงเฉิดเมืองปัก
จากจังหวัดอุดรธานี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

กันเข้ามาได้ส่งจนถึงวันที่แปดธันวาคม
แล้วมาลุ้นทองล้านกันวันที่เก้าธันวาคมนี้ค่ะ